อบจภาษาโลก

มาแจกกันอย่างต่อเนื่องครับกับขอตอบตลาดแตกช่วงนี้ครับ
แม่ค้ามือวัยประจำแผงคนนี้เนี่ยเขารออยู่แล้วล่ะ
จะมือไวขนาดไหนก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ

โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยดูดูดูความสุดยอด
ความสุดยอดแม่ขายขิงมากี่ปีแล้ว

แล้วทำบัวลอยน้ำของน้ำขิงอะไรอย่างนี้
ไหม ดูดูดูจุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ ไม่ทำค่ะ
ดูดูดู เฮ้ยเร็วมากเลยอะ ต้องใส่ถุงมือนะแม่เนาะ

ไม่ต่างกันเลยนะ เอาถาม
ถามแม่ ถามแม่ดีกว่าถ้าแม่ตอบถูกนะ ใหญ่มากเลย

โอเคถ้าแม่ตอบผิดแม่ต้องให้พวกเรา ห้าพัน
บาท

อันนี้ตังทอนแม่เขา อ๋อ
เอาแค่แม่ตอบถูกหรือผิดเท่านั้นไม่มี
ต้องเสียอะไร คำถาม ง่ายมากง่ายมาก โอเค มีแต่ได้ มีแต่ได้ ถามว่า
วัดที่มีประวัตินะครับของนนทบุรีเรา

เชื่อแล้วล่ะครับว่าเป็นคนท้องถิ่นจริง
ซึ่งวัดกู้หรือวัดพระนางเรือล่ม
ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา

เพียงแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นครับ

พันหนึ่ง แหมจะอุ๊บอิ๊บ แม่เขาจะบอกว่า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

แม่ไปรับไปเลยหนึ่งพันบา ท หนึ่งพัน บาทจากไทยรัฐทีวีแม่อบจมหาสนุกครับผม เย้ แม่ หนึ่งพั น แม่ เขารู้ว่า

รหัสปรายศนีย์ของอำเภอปากเกร็ดคือ
หยุดครับหยุดครับหยุดครับหยุดครับหยุดครับ

หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ อะไร หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์
ถูกต้อง
อันนั้นให้
ได้ด้วยอันนี้ใหม่แล้วมาใหม่

อะไรไล่แจกชาวบ้านเขา
นี่รับไปเลย รับไปเลย วันนี้ทำ
อะไรกินคะแม่คะ ยังไม่แต่ซื้อไป ก่อนเนาะ ซื้อไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะ เออขอบคุณค่ะเท่าไหร่คะ ยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจโอ้ น่ารักจังเลย เท่าไหร่
แม่อยากได้แบบฟรีไหมไม่ต้องจ่ายตังค์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็เกือบฟรีแล้วนะเนี่ย อันนี้ก็เกือบฟรีแล้ว

แม่ตอบคำถามมา แม่ตอบคำถาม คุณแม่ชื่ออะไร คุณแม่ คุณแม่สมรัตน์ สมรัตน์ค่ะสมรัตน์
ถามง่ายๆเลยครับ ไก่ตัวที่หกที่ร้านนี้ชื่อ
เดี๋ยวคุณแม่ครับเดี๋ยวขอตบไปนี่ก่อนครับ
บ้าหรือเปล่าเนี่ยมีไก่ชื่ออะไรด้วยอะไรกันคำถามแบบง่ายๆเลยนะ
ปากเกร็ดมีมากี่ปีแล้ว
เอางี้นี่เกี่ยวกับปากเกร็ด เกี่ยว กับปากเกร็ด เกี่ยวกับ ปากเกร็ดแม่ เอาไหม ถามว่าถาม ว่า
วัดที่อยู่ใกล้กับท่าเรือปากเกร็ดมากที่สุดคือวัดอะไร
วัด วัด บอกที่เขาบอก วัดอะไรนะ วัดบ่อ วัดอะไรครับ ถูกไหม ถูกต้อง
แม่ เท่าไหร่ หนึ่งพันบาท แม่ซื้อเท่าไหร่เมื่อกี้นี้หมูเนี่ยไอ้ไอ้ไก่เนี่ยยี่สิบห้าบาท
ทอนมาสิบห้าทอนมา
๙๘๕ท้อนมาเลยไม่ตระมาร
ไปทรมานพี่เขา โอเคโอเคโอเค
แม่บอกว่าไง เอาแบงค์ยี่สิบให้เขาแล้วไง
เอาแบงค์พันมาแหมอีกทีเนี้ยเสียงเข้มเชีย
โอเคโอเคเรียบร้อยขอบคุณจ้า
อันนี้ก็คือความสุขที่เราไปที่ตลาดไหนนะครับ
ติดตามกันว่าสัปดาห์หน้านะครับ

แล้วก็ไปดูน้ำใจของคนในตลาดกัน

มีเงินสนับสนุนชุมชนอยู่

นาทีทำแจ๋วทำสำเร็จทำออกมาดีทำแบบเป๊ะ

บาท ขอให้ได้นะครับ

ปะจอ